เจ้าของวรีที่บอกว่าหรือจะไขว้
ล่าสุดนั้นทางด้านของตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบนะครับ

ตามพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่นะครับ
ส่วนญาติเองก็นำตัวนั้นส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวชอยู่นะครับจากโรคซึมเศร้า
ตำรวจนครบานบางยี่ขันเร่งตรวจสอบกรณีที่นายนครินทร์พุ่มระมาศพุ่มรันนาถนะครับ
หรือว่าเนวัดดาวพยายามจะยิงตัวตายครับ
แล้วก็มีการนำไปเผยแพร่ในวงกว้างพันธุ์ตำรวจเอกอัธวุฒินิวาโสพล
ผู้กำกับการตำรวจนครบานบางยี่ขันก็เปิดเผยว่า
สั่งการให้ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
แล้วก็ได้รับการยืนยันจากโรงพยาบาลสิริราช
ว่าเมื่อเวลาประมาณหกนาฬิกานะครับได้รับตัวผู้ป่วย
ชื่อนายนครินพุ่มระนาดเข้ารักษาตัวครับ

เนื่องจากว่ามีการบาดเจ็บคล้ายกระสุนปืนถากไปที่บริเวณหน้าผาก
แล้วญาติก็มารับตัวกลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชน
ย่านสุขุมวิทย์ นอกจากนี้ตำรวจก็เป็นฝ่ายสืบสวนนครบาลบางยี่ขันครับ
ระหว่างการลงพื้นที่ไปตรวจสอบคลิปที่เผยแพร่
เพื่อไปหาจุดที่นายนครินยิงตัวเองว่าเกิดขึ้นที่ใด
ปืนที่ใช้ก่อเหตุมีใบอนุญาตตามกฎหมายหรือไม่
ตรวจสอบว่าถ้าเกิดว่าไปพบสารเสพติดในร่างกายหรือเปล่า
ส่วนการกระทำดังกล่าวนั้นจะเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์หรือไม่นั้น
ต้องอยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นถูกเผยแพร่ผ่านทางสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวาง
เนื่องจากว่านายนครินนั้นเป็นเน็ตไอดอลครับที่มีคนติดตามจำนวนมาก
ขณะที่เกิดเหตุก็มีชาวโซเชียลติดตามอยู่กว่าหนึ่งหมื่นคนนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าในวัดดาวเนี่ยนะคะ มีคนติดตามในโลกโซเชียลของเขาเนี่ย
คนติดตามเป็นล้านนะประมาณล้านสองแสนคนค่ะ
แล้วก็หลังจากที่บอกว่ามีข่าวว่าพอไปรักษาตัวออกจากที่สิริราชแล้ว
ก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลมนารมย่านบางนาเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็มีการเดินทางไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลค่ะ
แต่ว่าที่โรงพยาบาลก็ไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไป
แล้วก็ให้งดการถ่ายภาพรวมถึงไม่เปิดเผยด้วยนะคะ
ว่าเนวัดดาวมารักษาตัวที่นี่จริงหรือไม่
รวมถึงมีการสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่สามารถให้ข้อมูลได้

ทางโรงพยาบาลบอกว่าให้ไปทำหนังสือมาก่อน
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องดูก็คือเรื่องของคดีนั่นเองค่ะ
โดยมีการเข้าไปตรวจสอบภายในห้องที่เกิดเหตุ

ร่องรอยกระสุนปืนแล้วก็คราบเลือดนะคะ
ส่วนการสอบปากคำพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุ
บอกว่าไม่มีใครได้ยินเสียงปืน
แล้วก็อย่างที่บอกว่าบาดแผลที่ขมับขวา
แพทย์ก็ระบุว่าไม่ได้เป็นบาดแผลจากปืนเช่นกัน

ตรวจสอบเรื่องของบุตรหลานด้วยการใช้เฟซบุ๊ก
ปัจจุบันมีฟีเจอร์คือถ่ายทอดสดได้แล้ว
ต้องดูว่าเด็กนั้นเข้าถึงอย่างไร
บางคนถ่ายทอดสดแบบไม่เหมาะสม
อาณาจารย์ก็มีเหมือนกันเริ่มมีบ้างแล้วนะครับ

ต้องฝากผู้ปกครองด้วยแล้วกันนะฮะ